คุณผู้ชมค่ะจากความเศร้าโศกเสียใจในการสูญเสียคุณแตงโม
ที่เพื่อนร่วมวงการร่วมไว้อาลัยกัน
หนึ่งในนั้นที่บอกเลยว่าเสียใจมากตั้งแต่ทราบข่าว
นั่นก็คือผู้จัดการมือทองพี่เอสุภาชัยนั่นเอง
แม้ว่าพี่เอเนี่ยไม่ใช่ผู้จัดการคุณแตงโมนะ
แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่รักแล้วก็หวังดีกับแตงโมจากใจจริง
คุณผู้ชมคือความรักแล้วก็ความผูกพันของพี่เอกับแตงโม

รักกันจนเรียกกันติดปากได้ว่าเป็นแม่เป็นลูกเลย

พี่เอก็เลยขอทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานศพน้องโมให้ดีที่สุด
ให้สวยที่สุดเพื่อเป็นการส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ
แล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นความอาลัยอาวรคิดถึงแบบสุดหัวใจของพี่เอก็ว่าได้นะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ
เมื่อวานพี่เอค่ะเอาบรรดาภาพถ่ายแฟชั่นต่างของแตงโม
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในช่วงเวลาที่พี่เอเคยได้ใกล้ชิดกันสมัยก่อนนะฮะ
ภาพรวมปกนิตยสารต่าง
คือพี่เอเนี่ยนำเอาผลงานของแตงโมเรียกได้ว่ายุคนึงนะสมัยหนึ่ง
ก็ต้องให้เธอเหมือนกันนะกับการเป็นเจ้าแม่ขึ้นปกนิตยสาร
ไหนฉบับไหนก็ต้องมีแตงโม
พี่เอเอามาเรียงไว้เต็มบ้านเลยคุณนี่ยิ่งกว่าแฟนคลับอีกนะ
มีทุกเล่มแล้วก็เขียนแคปชั่นแล้วก็แท็กไปที่ไอจีของแตงโม
บอกว่าผลงานลูกนะคะ
แฟนคลับเห็นภาพเหล่านี้บอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกว่าโอ้โหนี่คือความรักความผูกพันของพี่เอกับแตงโมค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดแบบบรรยายไม่ถูกนะ
เชื่อเลยว่าพี่เอก็โศกเศร้าเสียใจไม่ต่างจากคนที่รักแตงโมคนอื่น
พี่เอยังคงเก็บผลงานของแตงโมเอาไว้ค่ะ
นิตยสารทั้งหมดคือผลงานของแตงโมต้องบอกเลยว่า
คือแตงโมเนี่ยยุคนึงนะเขาเป็นนางเอกแบบเบอร์ต้นเลยนะ
ดังมากนะแม้ว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ยคุณแตงโมเขาก็ยังดังอยู่
แต่ว่าณยุคนึงสมัยนึงเนี่ยเป็นสาวเซ็กซี่สุดฮอตของวงการเลย
ก็ต้องให้เขานะผลงานขึ้นปกโอ้ยนับไม่ถ้วนค่ะคุณผู้ชม

และผลงานเหล่านี้เชื่อว่าทุกคนจะจดจำภาพความสวยงาม
แล้วก็รอยยิ้มของแตงโมให้อยู่ในใจไปแล้วกันนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปว่าให้เราจดจำไว้เฉพาะภาพสวยภาพดีของคุณแตงโมกันค่ะ
คือเล่าให้ฟังค่ะยุคนึงที่พี่ทำงานอยู่ทีวีพัวค่ะ
นิตยสารคือแตงโมคิวฮอตมากคุณผู้ชม
วันหนึ่งเนี่ยเคยถ่ายปกนิตยสารสามคิวด้วยกันเราแย่งตัวนะ
คือแบบว่ามาทางฝั่งนี้แล้วต้องไปฝั่งนั้นด้วยความที่ฮอตมาก
แต่แตงโมก็น่ารักมากนะคะเต็มที่ตลอดนะคะ

ก่อนถ้าไม่ดังจริงขึ้นทีวีภูไม่ได้นะ
จริงนะคะก็ถือว่าสุดยอดนะคะ
เป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคนจริงนะคะ

ข่าวนี้แบบเยอะมากจริงนะคะ